เกิดขึ้นแถวชนบุรีคุณผู้ชมครับ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับจังหวัดนี้

โอ้โหกู้ภัยนะครับต้องไปช่วยกัน

เพราะว่างูตัวนี้ต้องการความช่วยเหลือ
งูติดท่อ

งูติดท่อเป็นไปได้เหรอเอาไปดูฮะ

หัวมุดลงไปแล้วเหลือแต่หาง
น้องเขาจะขึ้นหรือเขาจะลงหรือยังไงคะ
เขาจะมุดลงตัวมันติดอยู่กลางลำท่อน

นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละครับ

นี่ครับบ้านเลขที่นี้นะครับ

มีคนมาเตือนสติผมเอาไว้บอกให้พูดรอบเดียว

ว่าอยู่บ้านเลขที่อะไรอยู่ตรงไหนเท่านั้นนะครับ
ผู้มาเห็นคนแรกก็คือเจ้าหน้าที่รอปภของหมู่บ้าน
คนนี้เขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุนี้นะ
ก็มีรถขยะเข้ามาเก็บขยะภายในหมู่บ้านตามปกตินั่นแหละ
ระหว่างที่ยกถังขยะขึ้นมา
ไอ้งูเหลือมโผล่พลวดมาจากไหนก็ไม่รู้
โผล่มาจากถังขยะที่ถูกยกขึ้นมา
ด้วยความตกใจโอ้ยคนเยอะอายจังเลยเขินจังเลย
วนต้วนเลื้อยลงหนีลงไปในรูเนี่ย เอาหน้าลงไปก่อนนะเลื้อยลงไปปั๊บ แต่มันเลื้อยได้ไม่หมด ถ้าอย่างนั้น
ตัวมันอ้วน ตรง กลาง มันอ้วนติดพุง ติดพุงอะ
ก็เลยคาท่ออยู่อย่างเงี้ย โอ้ยที่พุงใหญ่
เขม่วหรือยังลูก
เออลองเขม่าดูนะเผื่อจะ
ที่ไหนมันเขม่าวพุงมันมีแต่ขย่อน
มันก็มันติดไหมมันติดในตรงกลางมันอ้วน
อย่างที่คุณชิสาบอกจะเดินหน้าต่อก็ไม่ได้
จะถอยก็ถอยไม่ได้เหมือน กัน ใช่ เพราะ ว่าไม่มีขา
ทำไงล่ะทีนี้ ลำบากพี่กู้ภัยสิครับ
ก็ต้องมาช่วยกันตอนแรกก็หยอดน้ำมันหยอดน้ำลงไปนะ
เพื่อให้มันแบบว่าเผื่อจะเลื้อยไหลลงไปได้
ก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะมันติดท่อรูมันเล็กมากเลยนะครับ
ก็ใช้เวลาอยู่นานนะกว่าจะเอาเจ้างูตัวนี้ออกมาได้
ไปดูในช่วงเวลาที่เขาช่วยเหลือเจ้างูตัวนี้ว่า

โอ้เป็นไงต้องดึงบึกขึ้นมาอย่างนี้

ทุบฝาท่อทุบฝาท่อเสร็จยังไง

ยังติดยังติดอยู่ตรงที่ตัวงูครับ
ดึงค่อยดึงค่อยสไลด์มันออกมา
ในระหว่างที่ดึงออกมานั้น
เจ้าหน้าที่เขาทำการมัดปากงูไว้แล้วนะ
ปลอดภัยได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ เข้ามาได้นะครับ กันมันฉกนะคะ
สุดท้ายเจ้างูตัวนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือจนได้นะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กูภัยนั้นก็จะพาเจ้างูตัวนี้นะครับ

ตัวใหญ่บอกแล้วอย่ากินเยอะไง
ออกกำลังกายสม่ำเสมอ

ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้เจ้างูตัวนี้ติดตามรายการตลอดข่าวของเรา ทำไมอะ
โดยเฉพาะในช่วงเบรกที่สาม เล่นฟิตนาวไปด้วยนะครับ
งูตัวนี้ก็จะมีรูปร่างที่ดีมีเอวกระชับมีอยู่ท่าหนึ่งคือ
ถ้า เพื่อนทัก เอวเล็กเพื่อนทัก
งูตัวนี้เหมาะมากครับที่จะเล่นคิดนาวนะครับ
อันนี้ผมไม่ได้โฆษณาให้นะแต่ผมแค่บอกเฉยว่า

มีหลายอย่างดูแล้วจะได้ความรู้แน่นอนนะคะตกลง